การเมืองยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ตอนนี้หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอวันศุกร์ที่ สิบหก
ไม่ได้รอลอตเตอรี่นะคะแต่กำลังรอดูอยู่ว่าสสที่จะเข้ามาเปิดตัวกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
จะเป็นใครหน้าไหนและมาจากพรรคอะไรบ้าง ติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
บินไปเบลเยียมแล้วจ้า จะใครที่ไหนถ้าไม่ใช่ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีที่ไปร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษ
ครบรอบ สี่สิบห้า ปีที่กรุงบรัสเซล จะกลับมาอีกทีก็วันที่ สิบห้า ธันวาคมนู่น
แต่ก่อนจะไปก็พูดถึงโพลที่มีผลสำรวจออกมาว่าความนิยมชมชอบหล่นวูบ
ลุงตู่บอกไม่รู้ใครทำไม่รู้ใครตอบพูดจบก็แบมือสองข้าง
พร้อมยักไหล่เหมือนจะบอกว่า I don't care ไม่รู้ว่าโพลใครทำก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน นะ ไม่ส่งผลไม่รู้สึกไม่รู้สึกอะไร ลุงตู่จะไม่แคร์จริงหรือ
ในเมื่อพักกันเองอย่างพักภูมิใจไทยก็จะกลายเป็นคู่แข่งในการเลือกตั้งครั้งหน้า
เปิดปฏิบัติการดูดสถานโลกาเปิดตัวล็อตแรกก็เกือบครึ่งร้อยแล้ว
แถมบอกว่ายังมีล็อตสองตามมาอีกแน่แต่ตัวเลขจะอีกเท่าไหร่ให้รอติดตาม
แต่ที่แน่วันศุกร์นี้จะเปิดตัวผู้สมัครสามร้อยคนพร้อมนโยบายพัก
แถมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยก็กรีธาทัพลงใต้เจาะฐานที่มั่นสำคัญของลุงตู่ด้วย
ลำพังพรรครวมไทยสร้างชาติต้องสู้กับเจ้าถิ่นเดิมอย่างพรรคประชาธิปัตย์ก็เหนื่อยพออยู่แล้ว
ยิ่งต้องมารับมือกับพรรคเพื่อไทยและพรรคอื่นๆอีกคงเหนื่อยหนักกว่าเดิม
ยิ่งมาเจอลูกอ้อนของสะพ้ายคนคอนอย่างอุ้งอิงแพทองธารชินวัตรเข้าไป
ได้ใจคนใต้ไปอีกมากโข
วันนี้ในฐานะของสะใภ้คนคอนมาขอพี่น้องชาวภาคใต้ ให้เปิดใจรับเพื่อไทยไว้ในอ้อมใจได้ไหมคะ
นุ้ยตั้งใจจริงหู อย่าทุ่มหนุ่ยนะ
อย่างไรก็ตามวิชาพลังดูดสยบวิญญาณทำเอาบางพักถึงกับต้องออกมาปลาม
การประมูลตัวสส การประมูลตัวผู้สมัคร
อันนี้เป็นเรื่องที่ สุดท้ายก็เป็นที่มาของการถอนทุน
และเป็นเรื่องนอกจากทำลายประเทศแล้วก็ทำลายประชาธิปไตยในที่สุด
การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงเร็วนี้
เราจะเห็นการเล่นเก้าอี้ดนตรีของนักการเมืองจำนวนมาก
ซึ่งคนเหล่านั้นมักจะให้เหตุผลว่า
ทำเพื่อประชาชนและประเทศชาติ
แทบทุกคนจะบอกว่าเงินซื้อไม่ได้
วงเล็บถ้าไม่มากพอ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับการเมืองไทยก็ต้องติดตามกันต่อไปด้วยแล้วกัน